มาดูพายุฤดูร้อนค่ะแต่ละที่นี่ก็เจอหนักเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวไปไล่เรียงดูก่อน พาไปดูที่แรกคือที่โคราช
คณะพระทุดงกำลังจะเดินไปโปรดสัตว
แต่ปรากฏว่าเจอพายุฤดูร้อนโอ้แล้วเป็นยังไง
จากพระต้องมาทำหน้าที่รายงานสภาพอากาศแบบนี้ค่ะ
ขณะนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหุบใหญ่นะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเองอย่างแรงเลยนะครับ
โอ้โหดูสิทั้งเต็นต์นะต้นไม้เอ่ยเนี่ย

แล้วพระท่านนะต้องรายงานสภาพอากาศว่ามันเกิดอะไรขึ้นเจออะไรบ้าง
นี่นี่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ช่วงหัวค่ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหุบใหญ่
ที่ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่โคราช
ตอนนั้นเนี่ยคณะพระทุดงจากอำเภอเมืองโคราชก็เดินทางไปถึงแล้ว
ญาติโยมก็มีการตั้งเต็นต์กางเต็นต์ให้ได้พักสวดมนต์ทำวัดเย็น
ยังไม่ได้ทันสวดมนต์ทำวัดเย็นเลยค่ะคุณผู้ชม
พายุฤดูร้อนพัดมาแบบนี้แล้วพัดอยู่พักใหญ่นะ
หลังจากนั้นสภาพอากาศกลับสู่ภาวะปกติ
อันนี้คือกลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะคุณผู้ชม
หลวงพ่อท่านก็เลยจากเป็นผู้สื่อข่าวรายงานสภาพอากาศ
นี่ก็กลับมาสวดมนต์ทำวัดเย็นกันต่อไปนะคะ